จะไปล้างรถในฝ่ายน้ำล้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นดูสภาพรถอยู่อย่างนั้นนะ
นี่จะล่วงลงไปข้างล่างอีก ก็ใช่ไงหวาดเสียวไหมล่ะแล้วมันใช่ไหมคะเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือฝ่ายน้ำล้นนะคะเขื่อนสองแพร่ค่ะ

เจ้าที่มูลนิธินะคะของนครศรีธรรมราชเนี่ย
กู้ภัยเองเขาบอกว่ามีคนขอความช่วยเหลือมา

จอดแน่นิ่งอยู่ตรงฝ่ายมันขยับไปไหนไม่ได้แล้วแหละ
แล้วเดี๋ยวมันอาจจะร่วงลงไปด้วย
ท้ายกระบะเองก็มีท่อนไม้เต็มคันเลย

ประสานต้องขอรถยกไปช่วยนะคะ
เจ้าของรถเนี่ยยืนรอเจ้าหน้าที่
ชื่อคุณนิพนธ์บุญทองค่ะบอกว่า
บ้านผมมาอยู่ใกล้ฝายนั่นแหละขับรถออกจากบ้าน

เดี๋ยวคุณอาจจะแบบอืมมันน่านัก
มาบอกว่านึกอยากสนุก
ล้างรถหน่อย ก็เลยขับรถลงไปตรงบริเวณนั้นเลยอืม
สุดท้ายผมเอารถขึ้นมาไม่ได้
ผมก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นี่แหละให้ประสานรถยกมาดึงรถผมขึ้นหน่อย
อะแม้ว่าสุดท้ายจะสามารถดึงรถขึ้นมาได้สำเร็จคุณ
แต่ถามว่ามันไม่ใช่นะคุณคิงไม่ควรทำนะคะพี่
พี่จะมานึกสนุกอะไรมันไม่ได้อะ
อันตรายนะครับเนี่ยแล้วเดือดร้อนคนอื่นด้วยนะครับ
ไม่แนะนำนะอย่าเอาอย่างไม่เอานะคะ